แล้วก็ได้บินเข้าพิธีวิวาแบบเรียบง่ายนะคะที่โบสถ์ค่ะ
รัศมีแขปุยไฟก็ไปด้วยนะคะซึ่งเพื่อนค่ะ
ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์หนุ่มบอยด้วยการแต่งชุดไทยประยุกต์
สีแบบแจ่มดูสีแดงขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
เห็นมาตั้งแต่ไกลเลยนะจ๊ะซึ่งตอนเข้าโบสถ์ค่ะ
ต้นหอมเพื่อนซีถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความยินดีไม่ไหวนะ
ร้องไห้ออกมาค่ะแต่หลังจากนี้นะคะแก๊งทัวร์งานแต่งยังไม่กลับไทย
ก็จะไปฉลองงานวิวารัศมีแขกับคุณเจมส์แฟนฝรั่งต่อที่เมืองใกล้กัน
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ยินดีด้วยนะคะเมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพกันนะ
บรรยากาศงานแต่งในโบสถ์นะคะคุณบอยพิษณุนะก็ร้องเพลงให้กับเจ้าสาวด้วยนะคะ
ตอนเดินมาแบบนี้ด้วยเพลงชีสนี่ จริงๆบอยพิษณุเองเขาเคยเป็นนักร้องมาก่อน
จะมาเป็นพิธีกรมาเป็นนักแสดงอีกนะคุณแต่ว่านี่แหละโอ๊ยหวานชื่
ร้องเพลงแบบฝรั่งอึ้งไปเลยนะคะแถวหน้า
อยก็ร้องเพลงไปเพื่อนก็ร้องไห้ไป